ล่องป่าไปล่องแพร่ไปลุยป่ากันหน่อยคุณผู้ชม
ซึ่งคุณจูด้งจะพาเราไปที่ช่องสะดาวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
สนุกสนานแค่ไหนติดตามกันใน
ตลอดเที่ยวไทยสไตล์ยั่งยืน

และตอนนี้ผมอยู่ที่ช่องสะดาวจังหวัดกาญนะจ๊ะบุรี

ผมจะบุกป่าฝ่าดงครับ

ผมจะสร้างเครื่องฟอกอากาศให้กับโลกใบนี้

ผมทราบมาว่าคนในชุมชนแห่งนี้
เขามีการอนุรักษ์ป่ามีการปลูกป่า

เราก็มารวมตัวกันเพื่อทำการศึกษาเรียนรู้อะไรมันเสียหายตรงไหน

มีการใช้ทรัพยากรจากป่าให้มันกลับมาแบบยั่งยืน
ก็โดยการที่ว่าเราจะใช้อะไรจากป่า
แต่เราต้องให้คืนให้ได้มากกว่าที่เราใช้ไป
พอเราทำเขาแล้วมันสามารถมีแหล่งน้ำกลับคืนมา
แล้วก็มีทั้งช้างป่ามีทั้งนกป่า

รู้ได้ยังไงว่าต้นไม้แบบไหนที่เหมาะกับป่าแบบนี้ฮะ

จุดที่มันเสื่อมโทรมเป็นไม้อะไร
เราจะไม่ใช้ไม้นอกถิ่นเข้ามาเด็ดขาด
เป็นมะค่าโมงเป็นไม้ที่เราไปทำเฟอร์นิเจอร์สวยๆ

ญพันธุ์มันเกิดจากธรรมชาติมันเกิดยากมาก
เมล็ดหนึ่งเนี่ยถ้ามันหล่นอยู่ในดินจากธรรมชาติเนี่ย
มันจะอยู่สามปีสี่ปีมันก็จะไม่เกิด
มันไม่เกิดน้ำท่วมหรือไม่เกิดไฟไหม้
เมล็ดจะอยู่สภาพเดิมไม่งอก

เดี๋ยวถ้าไปแล้วจะเอาอะไรขุด
ศิษย์พี่ไม่ต้องห่วงเพราะ
ได้เรียนวิชามือเหล็กมา ไม่ใช่แล้วใช่ดินที่เราจะไปปลูกนี้มีทั้ง
กรวดทางหินไม่สามารถที่จะใช้มือเหล็กของท่านขุดได้หรอกนะเอาเชิญเชิญเชิญไป ปลุก เฮ้ย
ป่ากัน โอเค ถ้าเราพร้อมกันแล้ว ไปพร้อมกับผีเสื้อแล้วก็แม่ๆเลยครับ คุณผู้ชม

บรรยากาศสดชื่นจริงครับตรงนี้

แต่ว่าเห็นข้างหลังตรงนี้มีฝ่ายด้วย
ในอดีตเนี่ยมันแห้งแรงเป็นฝุ่นมาเลย
ฝ่ายนี่คือเป็นธนาคารเก็บกักน้ำของเราได้อย่างดีเลย
เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผืนป่า

ป่าค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มากเลยทีเดียวนะครับ
ขี่ช้างมีเยอะแยะเลยระวังเจอช้างนะเนี่ย

ใช่ขี้ช้างเขาเยอะมากเลย
โอ้
ถึงแล้วบริเวณที่เราจะปลูกต้นไม้

ไปครับทุกคนครับลุยกันเลยดีกว่า

เออปลูกเลยครับ

เสร็จแล้วครับต้นของผมเรียบร้อยครับ
กล่องวางเรียงรายแบบนี้เลย

นี่เลยบริเวณที่เราเลี้ยงพึ่งของเรา
เลี้ยงใกล้ๆบริเวณเรือนเพาะชำกล้าไม้ของเราไว้
ทำไมถึงเลี้ยงไว้ใกล้กับเรือนเพาะชำฮะ
ช้างป่าเนี่ยเข้ามาใกล้ๆกองผึ้ง

ช้างก็จะหลบไปเพราะว่ามันเป็นเสี่ยง
ของผึ้งที่มันบินอยู่ในกล่องเนี่ย

มีประโยชน์มากกว่าที่คิดจริงนะครับ
โอ้โหอาหารแต่ละอย่างน่าทานมากเลยครับ

ใช่ครับสมุนไพรแล้วปลอดสารพิษ

จับปลาไปด้วยแล้วก็ล่องแพไปด้วย
คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมอยู่บนแพร่ที่ทำจากนะฮะยางพาราแล้ว

โดยที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมจริงนะครับ

ก็ได้ปลูกจิตสำนึกในการดูแลต้นไม้
แล้วก็ป่าไม้ให้อยู่สมบูรณ์ต่อไปอีกด้วยนะครับ
วันนี้ผมขอตัวไปร่องแพรกับแม่ก่อนนะครับ

ใช่แล้วเห็นแบบนี้ก็อยากไปเที่ยวด้วย
ได้ลดคาร์บอนด้วยนะคะ